มาถึงเรื่องนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะตามกันอยู่เรื่องของ

คือจ่าสิบโทเขมรัฐคนนี้เนี่ย
ที่ใช้ชื่อว่านายเนียเนี่ยนะ
ที่ขู่ว่าจะปล่อยข้อมูลส่วนบุคคล ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อ

ซื้อมาแล้วซื้อมาราคาเท่าไหร่คุณผู้ชมฮะ

เนี่ยข้อมูลพวกเราเนี่ยมีราคาแค่นี้เองเหรอ?
ต้องมาดูเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าอีกประเด็นนึงคือทำไม
ออกหมายจับตั้งแต่เท่าไหร่อะสามเมษายน
เจ้าตัวมามอบตัวเมื่อวานนี้สิบสองเมษายน
ต้องใช้เวลาเก้าวันเลยเหรอกว่าจะได้ตัวเข้ามาเนี่ย
รัฐบุญช่วยครับทหารสังกัดกรมการขนส่งทหารบก
มามอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่า

มีนายฐานพระธรรมนูลเนี่ยนะพาเข้าพบครับ
นายทหารพระธรรมนูลก็พาจ่าสิบโทเขมรัฐ ไปพบผู้บัญชาการสอทครับ
หลังจากโดนออกหมายจับในความผิดตามพรบคอมและพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ฐานที่เจ้าตัวเนี่ยใช้ชื่อบัญชีนายเนียแสดงข้อมูลและภาพ
แล้วก็อ้างว่านำข้อมูลส่วนบุคคลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อจากหน่วยงานรัฐ
เตรียมจะเผยแพร่แล้วก็ขีดเส้นตายขีดเดดไลน์ไว้วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีการสืบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มตัว
ตำรวจเนี่ยสอบสวนเขานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ สอบประคำเสร็จสิ้นปุ๊บ
ผู้บัญชาการสอทพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับนายชัยวุฒนาคมานุสร
ก็ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าจ่าสิบโทเขมรัฐเนี่ย
ปฏิเสธกรณีโจรกรรมข้อมูลนะแต่ไปซื้อมา ซื้อมาจากเว็บไซต์ที่ อืม
บรรดาแฮคเกอร์จะนิยมไปซื้อมาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลผิดกฎหมายกัน
ในเว็บก็มีข้อมูลของตนอยู่ด้วย เขาตกลงซื้อขายข้อมูลของคนดัง
แล้วก็เอาไปโพสต์พร้อมกับส่งข้อความ คุณผู้ชมผมเองก็ได้เหมือนกันนะ

น้ำแข็งโดนน้ำแข็งยังไม่ได้ลบแต่ไม่ได้กดลิงก์
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่

ไม่ทราบ ไม่รู้เหมือนกันเขาแค่ซื้อมา อืม

และยังไม่ได้นำข้อมูลดังกล่าวไปจำหน่ายต่อ
ยืนยันว่าข้อมูลส่วนบุคคลของคนของคนไทยที่หลุดไป ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อนั้น

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของแอปหมอพร้อมหรืออะไรใช่ไหม
เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะ ลองฟังเขาหน่อยครับ อ๋อเห รอครับครับครับ
ก็หลังจากนี้นะคุณผู้ชมก็มีการนำตัวจ่าสิบโทเขมรัฐเนี่ย
ไปฝากขังที่ศาลทหารครับแล้วก็

เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี ค่ะ
ระยะฝากขังผลัดแรกก็ตั้งแต่ สิบสอง เมษาถึง ยี่สิบสาม เมษาครับ

ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่า
ไปตรวจค้นห้องพักของจ่าสิบโทเขมรัฐเนี่ย

แล้วก็มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
มีอุปกรณ์ซ่อมคอมเพียบเลย
ไว้กระจายสัญญาณสามค่ายเลย
ทำให้เชื่อว่าโอ้โหนี่เก่งไอทีแน่
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินครับ
และความเชื่อมโยงภรรยาของผู้ต้องหาก็พบว่า
ไม่เกี่ยวข้องกันเพราะพบเงินในบัญชีแค่หลักร้อยบาทเท่านั้นครับ
ทำทำไมแบบนี้ฮะทำเพื่ออะไร

เจตนาของผู้ต้องหามีสามข้อคือหนึ่งประกาศขายข้อมูล

คือเริ่มแรกเราสันนิษฐานว่าเขาน่าจะเรียกร้องความสนใจ
อยากดังแต่พอไม่มีคนสนใจก็เริ่มแสดงตัวตนครับ

ต่างเพราะที่โดนไปอภิสรยุทธ์พี่หนุ่มกัญชัยอะไรพวกอย่างนี้

เมื่อเป็นกระแสแล้วก็เลยเบี่ยงประเด็นให้เป็นเรื่องการเมือง
ส่วนที่มาของข้อมูลจาก ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านข้อสามอีกทีนี้ เมื่อเป็นกระแสสังคมก็เลยเบี่ยงประเด็น

ข้อมูลมามาให้ข้อมูลตำรวจอะ
ท่อนเอาท่อนอื่นนะเชื่อก็ได้แต่ไอ้ท่อนเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ย มันเหมือนมีคน วาง

แล้วไหนจะที่เขาบอกว่าหลุดจากหมอพร้อมหรือเปล่า
แล้วข้อมูลพวกเรา ตั้งกี่สิบล้านคนน่ะ อา

จริงฮะอะจบแล้วจบ จบอะจบไปจบไปเออ